บ้านหลังต่อไปนี้สงสัยจะต้องจัดงานใหม่ค่ะ

เพราะว่าตอนแรกเขาจัดงานผูกข้อมือเรียกขวัญ

ทีนี้ระหว่างจัดงานอยู่เนี่ยมองไปบนฟ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วบั้งไฟตก อะไรฮะ อะอะไร

โอ้โห น่ากลัวมาก ต่อให้เราไม่ได้ยินเสียงนะ มันเป็นเสียงดนตรีประกอบใช่ไหม
แต่ว่าเห็นภาพแล้วคุณน่ากลัวมากเหมือนกับระเบิดตุ้มขึ้นมาตรงนั้น
เราลุ้นอยู่นานเหมือนกันนะฮะเห็นแล้วล่ะเขาชี้ไปบนท้องฟ้า
จังหวะที่แบบทั้งสองคนชี้ไปบนท้องฟ้าแล้วเหมือนกับจะพยายามถอยหนีค่ะ
คุณลุงทั้งสองคนลุงคนหนึ่งวิ่งหนีไปได้ลุงอีกคนเป็นไงบ้างคุณ?
ไม่วิ่งหนีก็ตายไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดเห็นแบบนี้ค่ะ
นาทีนี้เนี่ยนะคุณลุงพรมมามั่นใจมั่นใจคือนามสกุลไงนะคะ
อายุหกสิบยืนอยู่หน้าบ้านของญาติอยู่ที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจริงค่ะ
ไปแล้วเห็นแล้วไงว่าบ้างไฟมาแล้วลุงตะโกนบอกคนที่อยู่ในบ้าน
จังหวะนั้นผู้ชายอีกคนนึงที่ออกมาดูคุณลุงแกก็ชี้ให้ดูแล้วเสี้ยววินาทีอะ
ตกลงมาแบบนี้ คือตอนนั้นกำลังมองบ้างไฟบนฟ้าเนอะ
ใช่แต่แหมบ้างไฟลูกที่ตกลงมาสะเก็ดบ้างไฟก็กระเด็นใส่เจ็บกันไปหลายคนเหมือนกันนะ
และที่เมื่อกี้คุณบุ๊คถามว่าลุงเป็นยังไงบ้าง
ลุงที่วิ่งหนีตายโดนสะเก็ดบ้างไฟกระเด็นใส่ขา
นี่เห็นเป็นรอยผ้าก๊อสแปะอยู่นี่เย็บไปสามเข็ม
เด็นทั้งสองข้างเลยนะทั้งสองขาเลยนะฮะ
ใช่คุณลุงเล่าวินาทีนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
แล้วพ่อได้แล่นหนีบ่ แล่นแล้วมันระเบิด มันมันลงมานี่ตุ้มพ่อก็แล่นเลย เห็นมันวืดๆลงมาห่วยมันบ่แม่นแล้วว่าซั่นก็ไปหันหลังก็จะต่อมเลย ถามเจ้าของบ้านหน่อยละกัน เจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณป้ามายุรี
บอกว่าพอตอนที่นักข่าวไปถึงนะป้าพามาเลยมาดูเลย
บ้านกระจกที่แตกเสียหายรถมอเตอร์ไซค์ที่พังเสียหาย ครับ
แล้วเล่าให้ฟังนะว่าเนี่ยเมื่อวันที่สี่เนี่ยเชิญคนมามาที่บ้านไง
เพราะว่าลูกของคุณป้ามายุรีไปประสบอุบัติเหตุมา
ทีนี้พอประสบอุบัติเหตุขวัญหายถูกไหม ก็เลยต้องมีการผูกแขน อ่าฮะ
อันนี้คือตามความเชื่อของคนในพื้นที่งานตอนเช้ารับรื่นคุณผู้ชม
ตอนเที่ยงจัดโต๊ะเลี้ยงอาหารก็มีคนมาร่วมงานนะคะ
พอมาเย็นสักห้าโมงกว่าตอนนั้นกำลังจะไปซื้อของที่ร้านของชำ ครับ
คนตะโกนมาเลยบั้งไฟตกแหงนหน้าขึ้นไปดูก็โอ้โหบึ้มเลย
แล้วมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้คุณบุ๊คคุณขวัญเห็นใช่ไหมคะ

ใช่มอเตอร์ไซค์เย็นเป็นของคนที่เขามาร่วมงาน
โอ้โหสะเก็ดของบ้างไฟมันกระเด็นใส่แบบนี้ค่ะ
มาจากไหนอะบั้งไฟนี่มาจากไหน ครับ

ใช่มาชี้ให้ดูเป็นจุดเลย

เวลาทำสีเนี่ยมันก็ต้องทำทั้งชิ้นทำทั้งหมดนะคะ
บ้างไฟเนี่ยมันจุดมาอีกหมู่บ้านหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ประกันภัยของงานบุญบ้างไฟ
เดี๋ยวต้องไปเบิกพวกเงินมาเยียวยามาชดเชย
แล้วก็ผู้จัดงานเขาก็มาเยียวยาคนเจ็บเบื้องต้นแล้วด้วย
เพราะว่าจริงงานแบบนี้นะคุณเวลาเขาจัดงานเขาจะต้องมีนะการทำประกันไฟ
ตกลงในบ้านชาวบ้านเขาก็ต้องรับผิดชอบเรื่องความเสียหายด้วย
บ้างไฟโอ้โหมาเป็นแท่งแบบนี้นะ